มาดูติดตามคดีหวยแต่อันนี้เป็นหวย

ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตามเงินมาได้หรือยัง
ใช่ยังไงตอนนี้สรุปเบื้องต้นนะคะเอา
เกี่ยวกับเรื่องของคดีก่อนตำรวจบอกเบื้องต้น
ลอตเตอรี่หกล้านเป็นของคุณยายประดับจริง
ครับส่วนเรื่องของการทำไมอายัดเงินไม่ทันเนี่ย
เจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าส่งหนังสือขอระงับการจ่ายเงินไปที่รางวัล
จ่ายเงินรางวัลไปที่กองสลากแล้วนะ

พลตำรวจตรีกะสนะแจ่มสว่างผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ลงพื้นที่ตรวจสอบสำนวนคดีด้วยตัวเองเลยค่ะ

บอกว่าเบื้องต้นในสำนวนลอตเตอรี่ระบุว่าเป็นของคุณยายประดับจันอ่วมจริง
หลังจากที่เคยมาแจ้งความไว้ว่าลอตเตอรี่หายที่วัด
และมีการออกไม้จับอีกฝ่ายที่นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลแล้วด้วย
เรื่องของคดีค่อนข้างจะครบถ้วน
โดยพลตำรวจตรีกัศนะยืนยัน
เกี่ยวกับเรื่องของทำไมถึงอายัดเงินไม่ทัน
ทั้งที่มีการแจ้งความแล้วทำไมปล่อยให้คนที่ขโมยไป
เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลได้
พลตำรวจตรีกัศนะชี้แจงแบบนี้
บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่ธันวาคมปีที่แล้ว
พนักงานสอบสวนทำหนังสือชี้แจงว่าเหตุการณ์
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริง
โดยส่งแฟคไปที่กองสลากเพื่อความรวดเร็วในช่วงเช้า

แต่ทีนี้บอกว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของกองสลาก
ว่าจะจ่ายเงินรางวัลให้หรือไม่

แฟคนี้แฟคบอกให้ระงับการจ่ายเงินรางวัลนี้
แต่ทีนี้เป็นดุลพินิษฐ์ของกองสลากว่าจะจ่ายให้หรือเปล่า

เพราะว่าเงินหลุดไปถึงมือนางพรทิพย์แล้วนะ
ทั้งนี้ยืนยันบอกว่ามีการทำหนังสือถึงกองสลาก
จริงแต่ลูกสาวคุณยายประดับก็ยังยืนยัน
บอกว่าวันที่สี่นอกจากที่ไปแจ้งความเสร็จเรียบร้อย
ยังเดินทางไปที่กองสลากด้วย

ไปกับหลานสาวไปนั่งรอหนังสือนี้ที่หน้ากองสลากอยู่นานเลย
หนังสือที่บอกว่าทางตำรวจจะส่งให้กองสลาก
ก่อนที่เจ้าหน้าที่กองสลากจะออกมายืนยันว่า
ไม่มีหนังสือจากสพสามชุกส่งมา
เอายังไงระหว่างสพกับกองสลากเนี่ยฮะ
ทีนี้ลูกสาวก็บอกว่าเอาลอตเตอรี่มาขึ้นรางวัลในช่วงบ่าย
คือนางพรทิพย์เอาลอตเตอรี่มาขึ้นรางวัลคนที่ขโมยไปนะ
ภัยค่ะนางพรทิพย์คือคนที่เก็บ

เอามาขึ้นเงินรางวัลในวันเดียวกันแต่มาในช่วงบ่าย
ทำให้ได้เงินรางวัลหกล้านของคุณยายประดับไป
เอาง่ายคือระงับกันไม่ทันนะใช่ไหม
คือมันเป็นช่วงเวลาแค่เกิดขึ้นแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะคะ

คนหนึ่งมาตอนเช้าคนหนึ่งมาตอนบ่าย

แต่ว่าสิ่งที่สำคัญสำนวนระงับมาถึงกองสลากจริงหรือเปล่า
หรือมาถึงเมื่อไหร่อย่างไรเป็นสิ่งที่ต้องตรวจสอบกันนะนะ
ฟังเสียงทางผู้บังคับการตำรวจภูทรสุพรรณบุรีค่ะ

แจ้งวันที่สามพอวันรุ่งขึ้นเราก็ทำเข้าไปแล้วฮะ

สาม

แต่น้องไปที่กับแม่นะไปที่กองฉลาก
เพื่อจะไปทำการเรื่องอายัด
แต่ว่าทางนู้นเขาก็โทรติดต่อกับสารวัตรคนเก่า
บอกว่าให้ทำหนังสือส่งไป
เพื่อทำการอายัดก่อนที่คนนี้จะไปขึ้น

หลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มาสนับสนุน
ว่าลอตเตอรี่เป็นของคุณยายประดับ
เพราะคดีสามสิบล้านสับสนกันเรื่องของพยานนี่แหละ
พยานขนาดเยอะ
เหมือนสามสิบล้านไหมเนี่ย ไม่ไม่เยอะมากไม่เยอะไม่เยอะ ง่ายกว่าเยอะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีชี้แจง
บอกว่าลอตเตอรี่ที่บอกว่าน่าจะเป็นของคุณยายประดับ
เนื่องจากพยานบุคคลใกล้เคียงเหตุการณ์ค่อนข้างน่าเชื่อถือ
รับฟังได้รวมมีทั้งหมดสิบหกปากด้วยกัน
และสิบหกปากให้การสอดคล้องกันค่ะ
รวมถึงหลักฐานทางเทคนิคก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือ

ออกหมายจับนางพรทิพย์คนที่เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลเนี่ย
ออกไม้จับไปเรียบร้อยในข้อหารักทรัพย์หรือรับของโจร
ตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่บอกทราบแล้วว่านางพรทิพย์เดินทางออกนอกประเทศ

เพื่อขอทราบรายละเอียดการเดินทางว่าเดินทางไปที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่

หลังจากนี้มีรายงานอีกว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีคำสั่งให้พันธ์ตำรวจเอกภัย
ลตันเจริญรัตน์ผู้กำกับการสภ.สามชุกย้ายไปเป็นผู้กำกับการฝ่ายส่งบำรุงกำลัง กองบังคับการอำนวยการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ และมีคำสั่งให้พันตำรวจเอก
มบัติอ่อนสมบูรณ์ผู้กำกับการสพศรีประจันทร์มาปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับการสพ.